ไปดูพลร่มพิเศษกันบ้าง
พลร่มพิเศษชุดควบคุม เก้าห้าสาม หน่วยเฉพาะกิจสันติสุขจังหวัดชายแดนใต้
แสดงกระโดดร่มดิ่งพระสุธา

แล้วก็ประชาชนในพื้นที่ได้รับชม
ถึงความสวยงามความกล้าหา
นี่ก็สร้างความประทับใจเป็นอย่างมากนะครับ
ก็ถือว่าเป็นภารกิจสร้างสันติสุขให้กับประชาชน
ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อีกภารกิจหนึ่ง
ด้วยการแสดงกระโดดร่มแบบดิ่งพระสุธา
เป็นความสามารถพิเศษของชุดควบคุมที่เก้า
หน่วยเฉพาะกิจสันติศุกร์จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ไม่ใช่เป็นสิ่งที่หาชมได้ง่ายในพื้นที่นะคุณ

ก็แน่นอนมีประชาชนเดินทางไปร่วมชมจำนวนมากนะครับ
โดยปัจจุบันองค์การบริหารส่วนตำบลต่าง

ก็จะขอให้เจ้าหน้าที่แสดงการกระโดดร่มให้ดูหน่อย

ถือว่าเป็นรายการสำคัญที่จะดึงผู้ปกครองชาวบ้าน
ได้ร่วมกิจกรรมให้คลึกคลื้นเป็นพิเศษ
ชาวบ้านก็ชอบดูไงนี่นะครับ
ที่ผ่านมาก็ร่วมงานต่างของอบตท่าทง
อบตอาซ่องอบตยะตะ

รวมถึงที่อบตตลิ่งชันอำเภอบรรนังสตาด้วยนะครับ
ก็เป็นที่ถูกอกถูกใจสร้างรอยยิ้มให้กับผู้เข้าชม
โดยเฉพาะเด็กไงคุณไม่ค่อยได้เห็น

โดยพันเอกทศพลลึกลับพนาวันนะครับ
ผู้บังคับชุดควบคุมที่ เก้าห้าสาม บอกว่า

คำนึงถึงความปลอดภัยของกำลังพล

ตรวจสอบท้องฟ้าสภาพอากาศก่อนนี่

ฟ้าใสแบบนี้นะปฏิบัติภารกิจได้

และแน่นอนพอลงมาประชาชนก็

ให้กับทหารด้วยนะครับ

ทั้งในยามที่ปกติสุขแบบนี้นะฮะ

มีการปฏิบัติภารกิจอีกหนึ่งรูปแบบ